นี้ตรงกันข้ามกันเลยนะคะพี่อุ๋ยเรื่องที่จะ เล่าเนี่ยเป็นเรื่องราวดีๆที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขามาเจอในบ้านเราคือเขาหิวข้าว ไปต่างจังหวัดเนาะแล้วก็ เห็นข้างทางมีเต็นท์แล้วคนนั่งกินกันอยู่เต็มเลย เขาก็นึกว่าร้านอาหารริมทางเห็นคนเยอะก็คงจะอร่อย ไปนั่งกินอุ้ยเขาดูแลอย่างดีมาก ทำไมฮะ ครับ อืม ครับ อ่า เหรอเขาไป นั่งกินเลย เหรอ ไม่เสีย เงินด้วย

ลงไปกินนึกว่าร้านอาหารริมทาง นี่คืองานแต่งงานค่ะ ครับ โอ้งี้ คือถ้าเป็นคนไทยแล้วเนี่ยไม่ต้องสืบเลยฮะมีเต็นท์มีเพลงเปิดเพลงอย่างนี้ นี่บ้านหลังนี้เขาจัดงานแต่งงานอยู่ค่ะและประเด็นคือเจ้าของบ้านก็คิดว่าอ๋อสงสัยคงเป็นแขกฝั่งเจ้าบ่าวละมั้ง ฝั่งเจ้าบ่าวก็มองว่าโอ้สงสัยเป็นแขกฝั่งเจ้าสาวนั่นแหละ อ่าก็เลยเอา

เขาก็เลยไปเล่าให้เพื่อนคนไทยฟัง แล้วคลิปเนี้ยคนดูล้านกว่าเลยนะ คนดูเยอะมากนะ ใช่ เพื่อนคนไทยก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ใน ติ๊กต็อก ใช่ค่ะ แต่ถ้าเราเห็นอย่างนี้เราก็ใช่ไหมเราก็ เป็นเราเราก็ให้กินสมมติเขาก็เดินเข้ามาแล้วอะจะไล่เขากลับไปเหรอบอกกินไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ หรือเราผ่านงานอย่างนี้เราก็รู้อยู่แล้วมีเสียงพงเสียงเพลงงานบวชงาน
แต่ง และงานมงคลเขาก็อยากจะแบบดูแลเลี้ยงดูปูเสื่อ ใช่พี่อุ๋ยเคยเหรอคะ เราเจอเราก็อาศัยอย่างนี้แหละ ฝั่งเจ้าสาวก็คิดว่าเราเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว ฝั่งเจ้าบ่าวก็คิดเราเป็นเพื่อนเจ้าสาว ใช่ มั่วเข้าไปนั่งกินเฉย น้ำใจคนไทยครับ ใช่